ที่ฉันจำ
ช้ำมน เจ็บ
เพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมครั่งใคร แต่น่า

ใจ ทศกั
นี่แหละ จบไป
แล้วนะครับเพลงแรกนะครับก็ด้วย
รีราที่เรียกว่าอาจจะไม่เคยเห็น

นะฮะ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์นะชอบมาก
นี่นั่งฟังกันอยู่ข้างล่างยังบอกว่าเนี่ยแม่ต

ถอดความเป็นตัวเองได้เป็นคนที่มี

นะขอให้โชค
น่าจะมีอะไรพลาดนะครับเรามาเฉลยกัน
เลยนะครับผมร้องไปเรียบร้อยแล้ว

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วในเพลงที่หนึ่ง
นี้คุณตั๊กนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณตั๊กสิริพร
ร้อง

รูปสุดงามสมสังคมเครื่องใครแต่หน้าเสียดายใจทดสกัน
ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ถูกต้องตามเนื้อเพลงครบทุกคำเลยนะครับ
จากเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองหัวใจทศกัณฐ์
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท

คุณตั๊กทำให้แล้วหนึ่งเพลงนะฮะได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
พี่ปุ้ยค่ะปกติทำงานได้วันเท่าไหร่นะพี่

เงินหมื่นนี่เคยมีเป็นเงินเก็บไหม

มันยากเนอะหาเช้ากินค่ำอย่างเราอย่างนี้เนอะ ใช่ครับ

เคยมีฮะแต่ไม่ไม่เคยมีถึง
วันนี้ได้แล้ว
หมื่นชื่นใจมากเลยเนาะพี่ปุ้ย

ช่วงเวลาที่มีความสุขของพี่ปุ้ยมีช่วงเวลาไหนบ้าง

มีครับ แต่แต่มาที่นี่มีความสุขกว่าครับ

เพราะว่าพี่ตั๊กร้องเพลงให้ครับ

หมื่น สามหมื่นเนี่ยได้ทั้งฮอเลยค่ะพี่

จริงแล้วเนี่ยมันมีระยะเวลาไหมว่าเดือนหนึ่งเราสามารถกลับมาอยู่กันได้กี่วัน
ก็อยู่ได้สองวันหรือวันหนึ่งครับ

ปกติก่อสร้างเนี่ยเขามีวันหยุดให้ไหมวันอาทิตย์เขาหยุดไหมฮะ

ก็คือเอาเงินกลับมาให้ที่บ้านแล้วก็จึงได้อยู่ด้วยกันเต็มวันวันหนึ่งแล้วก็กลับไปทำงานอีกเดือนนึง
เพื่อรอวันหยุดอีกหนึ่งวันอย่างนี้เหรอคะพี่ปุ้ย
ก็ครับแล้วก็บางทีก็พาพ่อไปหาหมอถึงเวลานัดอย่างนี้ ก็ต้องพาแกไปลางาน

คิดถึง

เลยครับ

ตอนนี้มีเงินทุนสะสมแล้ว

ไม่ได้อยากให้แม่ขุ่นมัวหรอก เออ นะ

ตัวช่วยมีเหมือนเดิมถ้าอยากใช้นะครับ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ในกรณีที่ร้องผิดจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้สิคะ สู้ครับ

ตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอด

หมดเลยสามแผ่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ
และในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ใช้ครับ เอาละครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดกติ ใช้ค่ะ
คุณตั๊กอยากได้ตัวช่วยอะไรครับในเพลงนี้

คือก็อย่างที่บอกคือเนื้อแหละ
ร้องผิดคำนึงสมมุติแม่เปิดมาเจอแผ่นป้ายที่แบบ
เปิดมาได้ร้องผิดได้หนึ่งคำพอ
หรือมันจะเกินกว่าหนึ่งคำไหม

แต่ว่าของเรามันไม่มีตัวช่วยร้องผิดหนึ่งท่อนอย่างนี้ไม่มี

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับในเพลงที่๒

คุณตั๊กครับแผ่นไหนครับ สามค่ะ สามครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวช่วยอะไรซ่อนอยู่หลังหมายเลขสามนะคะ ถ้าเปิดมาเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับก็จะดีที่สุดเลยนะครับมาดูกันนะครับตัว
แผ่นที่สามที่คุณตั๊กเลือกก็คือ เปลี่ยนเพลงครับ
ถ้าเปิดมาแล้วโอ้โหยากกว่าเพลงเดิมอีก

ก็ใช้สิทธิ์เปิดตัวช่วยต่อไปก็ได้

ตอนนี้ใช้สิทธิ์แผ่นแรกกันก่อนแผ่นที่สามนะครับ

มาได้เลยครับ ค่ะ โอ้โห โคตรเร็ว อะไรอะ เพลงนี้ฮาร์ดคอร์ขึ้นมาหน่อย

เลยอะ เพลงอะไรฮะ โคตรเลวในดวงใจ

แล้วเป็นเพลงที่คำโคตรเยอะเลยด้วยลูก

โถ ไม่น่าถาม ไม่น่าถาม

แม่อยากจะลองเปิดอีกสักแผ่นไหม

มีสิทธิ์เหลือตัวช่วยใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับสำหรับคุณตั๊กจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลือกไปแล้วนะครับคือแผ่นที่สามนะครับ
นอกนั้นเลือกได้หมดเลยนะครับ แผ่นไหนครับ

แผ่นที่หกก็คือ

โอเค

เก็บไว้นิดนึงบ้าง

แต่ผมว่าโอ้เยอะอยู่คุณตั๊กเนี่ย

การันตีเลย อย่ากดดัน อยากจะให้ได้บุญเยอะ

การของเราแล้ว เอาน่ะวันนี้ได้แล้วเดี๋ยวพี่โป้งพี่ให้อีกหมื่นนึงอะ
นี่เรียกว่าไม่เคยมี

เป็นการปูทางให้คนต่อไปด้วย

แม่สุเขาก็ไม่ควักเลยนะ

สุนารีก็อยากจะบอกคุณสุนะคะ
น้ำพริกก็ขายดีดีนะนะ
แทนที่จะโป๊ส่วนตัวเองนะควักให้สักนิดนึง
ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันจริงมันไม่มันไม่ต้องมาบอกกันหรอกคนเราอะนะ
เรามันต้องมันจากเนื้อแท้จิตใจของตัวเอง
คนเราถ้ามันใจบุญชอบแบบว่าสงสารคนจริงๆ
ใจบุญและสงสารและเห็นใจเขาอยากช่วยเขาจริงๆ

เอาละครับมาถึงเพลงที่สองกันแล้วครับ
เพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
ความหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเกอมันสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าไรไม่กลัว กลัวใจของพี่นักหนา
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต